นอนอยู่ห้องเดียวกันนั่นแหละอ้างบอกว่าอีกฝ่ายพยายามจะทำร้ายร่างกายของเขาก่อน
แต่เจ้าหน้าที่ไปพบข้อมูลว่าผู้ก่อเหตุอาจจะมีอาการทางจิตครับ
ฆ่าเพื่อนทั้งทั้งที่หลับอยู่นั่นแหละ นะ นายโบนาอายุสามสิบห้าปีเป็นชาว
กัมพูชาเสียชีวิตนอนจมกองเลือดอยู่ในห้องพัก
หมู่หนึ่งตะบนตลิ่งชันอำเภอเมืองสระบุรีครับ
สภาพมีบาดแผลถูกฟันที่คอสองแห่ง
ใกล้ศพนะครับมีโทรศัพท์มือถือต่อสายชาร์จอยู่
แต่ไม่ได้เสียปลั๊กนะนะ ที่ข้างนอกบ้านไปเจอมีดปังตอนะครับ
หนึ่งเล่มตกอยู่ตำรวจรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
ผู้ก่อเหตุคือนายเรียมอายุสามสิบเก้าปีเป็นชาวกัมพูชาเหมือนกัน
เพื่อนร่วมห้องด้วยนะถูกพลเมืองดีเป็นชาวกัมพูชาล้อมจับเอาไว้ได้ครับ
แล้วก็รีบแจ้งตำรวจให้มารับตัวไป
เรียมอ้างบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำร้ายเขาก่อน
ก็เลยลุกไปคว้ามีดมาฟันเพื่อป้องกันตัวเองครับ
แล้วก่อน ครับ แล้วเราใช้ทำอะไรเขาใช้อะไรเขา แล้วก็ตัวใหญ่มาช่วย ผมก็ฟามิดเอาเลย ตัวใหญ่นู่น ไอ้ตัวดำ ใครมาช่วยอะ มาช่วย แล้วเราทำอะไรเราทำอะไรต่อ ฮะ ใช้ใช้ใช้ใช้มีดเหรอ ๆฟามิด ฟามิด ครับ
มีดอะไรอะ มีดเล็กนิดหน่อย อืมแทงมาไหนอะ แทงที่คอ แทงแทงที่คอ ฮะ เอานี่แหละเจ้าหน้าที่เขายังไม่ค่อยเชื่อหรอกนะเพราะ

ไปวนมาหัวหน้าคนงานเล่าบอกว่าเนี่ย
เช่าห้องพักให้ลูกน้องโดยผู้ตายกับ

กันก็เคยสังเกตนะเพราะว่าคนก่อเหตุพูดแล้วมันจับใจ
ความยากๆยังไงไม่รู้คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันเถอะนะมารู้ตอนหลังว่าเอ้ามีอาการทางประสาทนี่ก็ไม่คิดว่าจะฆ่าเพื่อนได้ลง
คอครับ มีอะไร มาจากไหนไม่รู้มีด เขาบอกทำทำทำหมูทำเนื้อ ใช่ไหมอืม น่าจะใช่ครับ โรคประสาทแน่ๆเลยเห็นแล้ว คุยเรื่องเงินอะไรไม่รู้เรื่องครับ บอกบอกแล้วถามแล้วถามอีกแล้วก็บอกอธิบายไม่เข้าใจสักทีคุณอะไรวะอ๋อในประสาท อืม แล้ว อ๋ออ๋อทั้งหมดทั้งหมดสามสองคน
เข้าเข้าเข้าไปจับเนาะ ช่วงสายที่ผ่านมาตำรวจสภเมืองสระบุรีคุมตัวในเรียวไปประกอบไปทำ
แผนประกอบคำรับสารภาพครับแล้วก็ส่งตัวไปตรวจอาการทางจิตเวชส่วนศพผู้

ก็ส่งชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชตามขั้นตอนต่อไปครับ